บอกเนี่ยเบอร์ เบอร์เบอร์พี่นะ
แค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่โทรมา
ก็มีโอกาสได้ ได้ไปเจอ
ก็ณตอนนั้นก็ซิงเกิลทั้งคู่
โสดทั้งคู่ แหละ มัน ก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ถ้าเราจะเริ่มคุยกันเป็นพี่น้องก่อน ซึ่ง อืม
ซึ่งก็ได้คำตอบรับที่บอกว่า

เราก็เลยว่าก็ก็ตามนั้น อืม
นั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นมันธรรมชาติมากๆ

เอ๊ะ พอการศึกษาพาไป

ก็เราชอบที่เขาที่เขาที่เขา เรียนเก่ง

แล้วก็ได้ไปคุยกับเขาอีกทีคือตอนเขารับปริญญา อ่า

การศึกษาสำคัญนะครับเด็กๆ

มันเกิดขึ้นแบบเรียบง่าย
และมันเกิดขึ้นแบบไม่เร่งรีบ มันกำลังน่ารัก
ไม่มีใครไม่อยากหรอกแต่ว่าไม่ได้ plan
ไม่ได้ plan เพราะว่าเรายังให้โอกาส คุณ
แต่ละคนได้ได้ได้ทำอะไรไปเรื่อยๆก่อน
เราไม่อยากปิดโอกาสนั่นคือสิ่งที่

คือพอเราไปคิดอยู่ฝ่ายเดียวมันจะเป็นเรื่องของ
เห็นเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะเนี่ย
เรารู้สึกว่าอยากให้มันพร้อมและสบาย
กันทั้งคู่อยากให้แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่
แล้วจริง ๆ ก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
กับการที่จะมาเริ่มต้นครอบครัว มันมีอะไรที่เป็นเป็นภาระเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบ ผมเห็นเพื่อนผมมาเยอะ อืมก็ถ้าไม่มีอะไรติดขัด ก็ ควรนะครับ เดี๋ยวจะ สี่สิบ แล้วจะยุ่งอืม
โปรดติดตามตอนต่อไป